คุณผู้ชมครับวันนี้มีข่าวดีจากรัชวงศ์อังกฤษนะครับ
เมื่อรัชเชสเมแกนพระชายาในเจ้าชายแฮรี่
รัชทายาทลำดับที่ หก แห่งราชวงศ์อังกฤษทรงพระคันแล้วนะครับ

นี่เป็นพระกรณียกิจของเจ้าชายแฮรี่กับเมแกน
ดยุคและดักเชสแห่งซักเซก
ในการเสด็จเยือนประเทศออสเตรเลีย
ซึ่งทั้งสองพระองค์เพิ่งเดินทางถึงนครซิดนี่ในวันนี้

กิจนอกสหราชอาณาจักรครั้งแรก
นับตั้งแต่ทั้งสองพระองค์เสกสมรสเมื่อเดือนพฤษภาคม
พร้อมกับข่าวดีของประสบกรณิกร
โดยข่าวนี้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการผ่านสำนักพระราชวังเคนซิงตัน
โดยระบุว่าทายาทพระองค์ใหม่ของดายุคและดักเชสแห่งซักเซส
น่าจะประสูติภายในฤดูใบไม้ผลิ
หรือช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนปีหน้า
ในแถลงการยังระบุด้วยว่า
พระองค์ทรงปราบปลื้มต่อแรงสนับสนุนจากคนทั้งโลก
นับตั้งแต่เข้าพิธีเสกสมรสเมื่อเดือนพฤษภาคม
และอยากจะแบ่งปันข่าวดีนี้ให้ทุกคนได้ทราบ
รายงานระบุว่าสมาชิกราชวงศ์อังกฤษทราบข่าวมาก่อนแล้ว

ระหว่างเข้าร่วมพิธีเสกสมรสเจ้าหญิงยูจินี่เมื่อวันศุกร์
ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าโดเรียเล็กแลนด์
มารดาของเมแกนก็ทราบเรื่องแล้วเช่นกัน
โดยมีแหล่งข่าวภายในสำนักพระราชวัง
เปิดเผยกับสำนักข่าวเดลี่เมลสื่อของอังกฤษ
ว่ามีความเป็นไปได้ที่มันดาของดักเชสเมแกน
ของสาวรัฐไปอยู่ที่กรุงลอนดอนเพื่อช่วยเลี้ยงหลาน
พอดักเชสเมแกนทรงไม่ประสงค์จะจ้างพี่เลี้ยง
นี่อาจเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตสมรสของ
ดยุคและดักเชสแห่งซักเซก
หลังจากที่ทั้งสองพระองค์เข้าพิธีเสกสมรสเมื่อ ห้า เดือนก่อน

ดัชเชสเมแกนทรงพระคันได้ สิบสอง สัปดาห์แล้ว
ซึ่งการมีทายาทดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทั้งสองพระองค์คาดหวัง
โดยเมแกนเคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี สองพันห้า
ว่าการเป็นแม่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เธออยากจะทำ
ขณะที่การให้สัมภาษณ์เปิดใจทั้งคู่เมื่อปีที่แล้ว
เจ้าชายแฮมรี่ก็ทรงยอมรับว่า
พระองค์หวังจะเริ่มการมีครอบครัวในอนาคตอันใกล้

นีแล้วแม้ทายาทพระองค์ใหม่แห่งราชวงศ์อังกฤษ
ผู้เป็นพระโอรสธิดาของดยุคและดัชเชสแห่งซักเซก
จะมีศักดิ์เป็นรัชทายาทลำดับที่ เจ็ด แห่งราชวงศ์อังกฤษ
แต่เขาหรือเธอจะไม่ได้รับฐานันดรศักดิ์
ในฐานะเจ้าชายหรือเจ้าหญิงทันที
เว้นเสียแต่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองทรงอนุญาต

พระองค์อาจมีพระยศว่าเอิลออฟดัมบาตัน
ส่วนถ้าเป็นพระธิดาน่าจะมีพระยศว่า
เลดี้มอลเบเทนวินเซอร์
ขณะที่พระนามที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นไปได้มากที่สุด
คือฟิลิปในกรณีที่เป็นพระโอรส
และอลิสหากสมาชิกพระองค์ใหม่เป็นพระธิดา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน